นี่ถ้าอยู่กลางสี่แยกไฟแดงจะเต้นแบบนี้ไหมเนี่ย
เต้นแบบนี้ได้ค่ะแต่ว่ารถบีบแต่

คนนี้ก็คือหมู่เบนส์

อายุ ยี่สิบหก ปียังพอจำได้อยู่ไหมน้องใบตอง

อยู่ที่เชียงรายไงเชียงรายเชียงราย
ให้กับน้องเหล่าบรรดาเยาวชนได้ดูกัน

เรื่องของความรู้เรื่องของยาเสพติดให้โทษ
รวมไปถึงกฎหมายจราจรเบื้องต้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามาเล่าถึงเรื่องของกฎหมายจราจรเบื้องต้นอย่างเดียว

แล้วเขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไงสำหรับน้องหนู

หลีกให้ไกลจากปัญหายาเสพติด
เพราะบางทีเวลาวัยรุ่นเขามีเวลาว่างเยอะเนี่ย
บางทีบางคนโดนชักจูงโดยเพื่อนฝูงที่ไม่

ถือว่าเป็นกิจกรรมดีที่ช่วยให้น้องนั้น
เขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ก็คือเป็นการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่ง
คือเด็กให้ความสนใจมากเลยนะคุณชนะ
ดูสิปรบมือกันเกลียวกราวเลย

ได้ยินเสียงกระดูกผมอะ ดังก๊อบเลย โอ้โห คุณคะ คุณเต้นไม่เกรงใจพื้นที่ยังไม่ได้กวาด